ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องผิดครับ

ร้องผิดนะฮะ

ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ คุณตั้มร้องผิด แต่

คุณป๋า คุณป๋า ถ้าคุณคุณป๋า
เลือกใช้ตัวช่วย

แรกคือฟังเพลงต้นฉบับไปแล้วนะฮะและตัว

คุณตั้มร้องผิดหนึ่งคำเพราะฉะนั้นถือว่า
คุณตั้มร้องได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
คุณตั้มร้องได้แบบนี้นะฮะรับไป
นะครับหกหมื่นบาทครับ โอ้โหใจหายใจคว่ำหมดเลยแบบ อ้าวแล้วเขาประกาศไปตามจริงไงเขาร้องผิดจริง ๆนึกว่าจริงๆนึกว่าความ
ถอดหัวเลยอะ แบบโหเครียดอะ รักข้ามคลองนะฮะของคุณรักชาติสิริชัยนั่นเอง
คนนี้เขามีเพลงดังหลายเพลงฉันทนาที่รักอะไรด้วย

รักชาติศิริชัยเป็นคนร้องนะฮะ
เพื่อต่อยอดความดังจากฉันธนาที่รัก

แล้วก็มาเพลงนี้ก็มีฉันธนาใจดำ
มีสาวอุดรใจดำซึ่งเพลงรักข้ามคลองนี้

ทำให้คุณรักชาติศิริชัยนี่ดังมากในยุคนั้นโอ้โหสุดยอด
นั้นทำให้คุณรักชาติสิริชัยดังนะในยุคนั้น

เอาล่ะเป๊กไม่สามารถทำงานต่อได้แล้วบอกตรง
ไม่ไหวเพลียหัวใจคุณป่า
ชมทางบ้านก็คงจะเครียดคงจะเอาใจน้องตั้มนะฮะ

เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้าน

พี่แป๊ะเดี๋ยวมีเวลาแต่งเพลงให้หนูบ้างดิ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของหนู
หนูทำไมขึ้นมาแล้วสิ่งที่ลกเลยอะ

จะกวาดด้วยชั้นใดโรคร้ายกิเลสตัณหา หนูเหรอ
สิ่งพาทุกระทม สร้างจมในห่วงน้ำตา หน้า
เวทนาเพราะความโง่เขลาก่อนเบาห่างทำของหนู
อันนี้ว่าอันนี้เพลงของหนูเหรอ?

ฮะ ของเขาของเขา